เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอะใครใคร
รถขับสวัสดีรถขับสวัสดี
ไม่มีใครบอกรถเลยว่าทำงานอยู่
ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย รถ ตายอะ ก่อนทำงานไม่เกือบเกือบถอย
ล้มเลย